ช่วงนี้เรามาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ
แล้วก็การลงทุนกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงผู้
พูดคุยกันกับทั้งสองท่านนะคะ
วันนี้เป็นคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
แล้วก็คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีครับพี่ทศ

Volume ตลาดโดยรวมอยู่ที่ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้านนะครับ
แต่ที่น่าจับตาก็คือต่างชาติยังคงขายสุทธินะเก้าร้อยเก้าสิบกว่าล้านนะ

แต่ที่สำคัญวันนี้คือเมื่อคืน
ดาวโจนส์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จุด

คือขึ้นสูงสุดปรับตัวสูงสุด

นึกภาพง่ายนะดาวโจรมีมาเป็นร้อยปีแล้ว
เริ่มมาจากร้อยจุดเหมือนตลาดหุ้นทั่วโลกนี่แหละเหมือนเรานี่แหละ

ก็คือบริษัทต่างที่เข้ามาก็เติบโตเป็นไม่รู้กี่พันเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยังมีตลาดบริษัทใหม่ที่เกิดขึ้นมาอีก

ก็เลยส่งผลให้ดัชนีก็เติบโตต่อไป
เพราะว่าเขามีนโยบายของคุณทรัมป์ใช่ไหมพี่

อยากมาพูดนี้นโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยที่
สำคัญที่ทำให้ตลาดหุ้นวันนี้เป็นแบบนี้เนี่ย

ที่ทำธุรกิจเดิมคุณบอกว่าโอ้โหต่าง

ดังนั้นเราเชื่อว่าวันนี้ทุกวันนี้บ้านเราลงทุนเยอะ

เชื่อว่าเศรษฐกิจของอเมริกาก็จะดีเหมือนกัน ใช่นะครับ กลับมาดีเหมือนกัน

ทำให้การทำธุรกรรมหรือการทำธุรกิจของธนาคารเนี่ย

ธุรกิจมาเป็นประธานาธิบดี

บางอย่างที่ไม่เอื้อต่อการทำธุรกิจนะ
ก็อาจจะมีการผ่อนคลายลงบ้าง

ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้แบงค์สามารถที่จะปล่อยกู้ได้ง่ายขึ้น

เขากำลังคุยกันอยู่เจรจากันอยู่นะครับ
แต่เวลาเห็นข่าวแบบนี้ผมให้ทุกท่านนึกภาพตามนะ
อันดับแรกนี้ถ้าเกิดลดภาษีให้บริษัทจดทะเบียนที่นู่นนะครับ

แล้วนี่เขาบอกว่าแรงงานที่ ที่ผิดกฎหมาย ที่ผิดกฎหมายจะไม่ค่อย
การบริโภคภายในประเทศก็จะดีขึ้น
นั้นจริงๆแล้วถ้าเรามองว่าเราอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับอเมริกามากนักในปัจจุบันแต่ว่า
ผมเชื่อว่าเมื่อคนอเมริกันเนี่ยกลับมาบริโภคเหมือนอดีต
ผมเชื่อว่าอย่างน้อยการส่งออกจากประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีผล ก็ยังดีขึ้น
เพราะว่าสิ่งของในประเทศไทยต้องยอมรับว่าเป็นที่นิยมในตลาดโลกนะ
โดยเฉพาะผมเคยดูนะกุ้งส่งออกเนี่ยโอ้โหคนไทยนี่อเมริกันชอบมาก
ถูกต้องขนาดวันนี้หลายบริษัทเข้าไปลงทุนซื้อบริษัทอาหารสำเร็จรูปในอเมริกาเลยนะ

ล่าสุดคุณสมคิดก็เพิ่งประกาศออกมาแล้วว่า

อันนี้ก็เหมือนกันเลยคล้ายกัน
พอใส่เงินให้กับคนที่มีรายได้น้อย

ก็คือคนก็จะเอาไปจับจ่ายใช้สอย
คนที่มีรายได้ประมาณ สามหมื่น บาทต่อปีหรือไม่มีรายได้เลย

คนที่มีรายได้ตั้งแต่สามหมื่นแต่ไม่ถึงหนึ่งแสนรับไปเลยพันห้านะ
หลายคนอาจจะบอกว่าสามพัน หนึ่งพันห้าร้อย ดูน้อย

สำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะเขาอาจจะเอาไปจับจ่ายใช้

เอาไว้ใช้ในการชีวิตประจำวัน
จริงบางคน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นหลายเดือนเลยนะ

เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมาย

ใช่เพราะว่าคนที่รับสวัสดิการตัวนี้เขาคาดการณ์ว่ามีประมาณ ห้าจุดสาม ล้านคนนะ

นะครับแต่ ลักษณะแบบเดียวกับทางอเมริกันนะครับ

เอามาใช้เนี่ยมันก็จะมีผลดีกับเศรษฐกิจในบ้านเรานั่นเอง ใช่

กระตุ้นตรงจุดไหนพี่นึกภาพนะคนเอาเงินไปแล้วซื้อยาซื้ออาหารเขาจะซื้อที่ไหน
บริษัทเหล่านี้ก็อยู่ในจดทะเบียนในตลาดทุนทั้งนั้น
ดังนั้นก็จะคล้ายกันในที่สุดผมเชื่อว่าตลาดหุ้นบ้านเราเองก็จะกลับมาดีขึ้นได้

นะครับเพราะฉะนั้นนึกถึงภาพการลงทุนนะยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดคุณบอกว่าสิ่งข้าวปลาอาหารเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ในบ้านเรา
เพื่อไว้ใช้ ทำอะไรได้มั่งพี่เขาลงทุนอะไรบ้าง อ่าก็
ถามว่าทุกคนบอกแล้วอะไรล่ะที่มันลงทุนอยู่ในหุ้นทุกวันนี้มันคืออะไร
เครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มเนี่ยสมัยก่อนเราจะคิดถึง textile เป็นคนตัดเย็บอย่างนี้เราเรามองถึงลักษณะของการขายของละการค้า
ขาย ใช่หรือว่าหรือว่าจะเป็นพวกบริษัทที่ค้าขายผ่านออนไลน์อย่างเงี้ย กับบริษัทขายเสื้อผ้าดังๆนะ
ใช่ แต่ใครอยากลงทุนคือใครที่เสียภาษีอยู่แล้วทุกปี
เพราะคุณจะได้สิทธิพิเศษในเรื่องการลดหย่อน

ใช่ขอซื้อใช่บอกว่าขอซื้อจ่ายเงินช้าที่สุด

เอาไว้คิดอย่างเดียวว่าสำหรับลดหย่อนภาษี
เพื่อสะสมเพื่อออมเงิน
ไประยะยาว ใช่อันนั้น
ถูกต้องเพราะตอนนี้กลายเป็นเจ็ดปีปฏิทินแล้ว

บอกขอจ่ายเงินซื้อกองทุน

ท้ายเนี่ยแพงที่สุดด้วยซ้ำ อาจจะแพงมากก็ได้

อาจจะใช้ต้นทุนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นปีนี้ไม่วางแผนปีหน้าต้องเริ่มวางแผนแล้วนะ
ดือน เดือนละครั้งเดือนละครั้งไปเรื่อยๆ ใช่แต่ว่าไม่จำเป็นต้องหมด
เอางี้เดี๋ยวว่างเรามาคุยกันเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
ว่าเป็นยังไง นะครับขอบคุณนะครับพี่ดอส ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ อ่า ครับผม ครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณทศพรแล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ

ลดหย่อนภาษีนี่เป็นเรียกว่าของแถมหรือว่าเป็นผลพลอยได้นะคะ
จริงแล้วคือการออมเงินระยะยาวมากกว่า
เพราะฉะนั้นซื้อได้ตลอดปีไม่ต้องรอซื้อปลายปีนะคะ